ไปดูเรื่องราวการหลอกลวงที่มันเกิดขึ้นระหว่างพี่น้องสองคน
พี่ชายชื่อว่านายทองคำน้องชายชื่อว่าทองดำ
ทองคำกับทองดำเอออายุห่างกันสองปีสามสิบเก้ากับสามสิบเจ็ด
แต่ตัวน้องชายเนี่ยทองดำเนี่ยไปเอาบัตรประชาชนพี่ชายที่ชื่อทองคำเนี่ย
หลอกลวงผู้รับเหมาก่อสร้างอาจจะไปสร้างนู่นสร้างนี่
แล้วก็เอาเงินเข้ามาสองแสนบาทแล้วก็ไม่ยอมไปสร้างที่สำคัญเอาเงินไปทำอะไร
ไปดูแลเมียกับเอาเงินไปเปย์กิ๊ก โอ้โห สายเปย์ครับ สายเปย์
พี่ชายก็แบบโอ้โหตัวเองเดือดร้อนสิเพราะมันเป็นชื่อของตัวเขาเองอะ
เป็นไปหลอกลวงผู้รับเหมาก็ต้องออกมาเอาความกับน้องชายของตัวเอง
คุณผู้ชมนะฮะเอาไปดูเลยนะฮะทางด้านของนายทองดำ
พร้อมกับนำตัวไปแถลงข่าวเมื่อวาน
เขาหลบหนีจากการที่ทำผิดไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของภรรยาที่หนองบัวลำพู เข้าไป ทวีตผิด
ตำรวจก็ไปยึดของกลางหลายรายการครับทั้งรถเก่งมิซูบิชิสีบรอนหนึ่งคัน
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องเอกสารสัญญาว่าจ้างปลอมที่ทำขึ้นมา
แล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
นะฮะตำรวจบอกว่านายทองดำเนี่ยนะแอบอ้างเป็นตัวแทนผู้รับเหมาจากไต้หวัน
โดยได้ติดต่อว่าจ้างผู้รับเหมารายย่อยไปหลายรายครับจากอุดร
แล้วก็ขอค่าดำเนินการต่างรวมเป็นเงินกว่าสามแสน
แต่เมื่อถึงเวลาจะเข้าไปในพื้นที่ทำงาน
ก็ไม่สามารถติดต่อนายทองดำได้เลยแต่เอาเงินไปแล้วนะ

เอาบัตรประจำตัวประชาชนของพี่ชายแท้ของเขาคือนายทองคำ

นายทองคำแสนบุญอายุสามสิบเก้าปี
ถูกนายทองดำเอาบัตรประชาชนไปใช้ในการหลอกลวงต้มตุ๋นผู้รับเหมารายอื่นๆครับ

เงินที่ผมได้นะจากการที่เอาบัตรประชาชนพี่ชายไปหลอกชาวบ้านไปหลอกผู้รับเหมามาเนี่ย
ผมก็เอาไปดูแลเมียเลี้ยงเมีย
แล้วก็เอาไปจ่ายให้กับสาวที่ผมไปคบกับเขา
หลอกลวงเขาว่าจะไปสู่ขอด้วยสินสอดหลักล้านบาท

นะคือถ้าถูกตำรวจจับครั้งใดก็จะอ้างตัวว่าผมคือทองคำ

คือจริงหน้าตาเขาก็ละไม้คล้ายกันอยู่อะพี่
ตัดผมอะมันก็จะคล้ายกันแหละนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วนายทองดำเคยถูกตำรวจจับแล้วก็ส่งหมายเรียกให้ไปพบ
พอไปเสร็จปุ๊บจ่ายค่าเสียหายไปสองคดีรวมเป็นเงินกว่าสองแสนบาท
มันก็จบไปแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนเพิ่มเติมให้กับพี่ชายตัวเองอีก

เอาก็ว่ากันไปนะฮะนอกจากไปหลอกผู้รับเหมาแล้วยังไปหลอกผู้หญิงด้วยนะ
ไปแต่งงานไปจะไปสู่ขอเขาอีกอะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ก็เอ็นดูแหละฮะแหมถูกตั้งชื่อต่างกับพี่เหลือเกิน